เหนือใต้ออกตก
เจ็ด จังหวัดบนพื้นแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตาอาชีพที่ไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจและออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

เช้าวันเสาร์แบบนี้แดนจะพาไปเที่ยวกันครับ
ไม่ใกล้ไม่ไกลแค่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
ขอบอกเลยว่าไม่ธรรมดาตามมาเลยครับ
ตอนนี้นะครับผมมาถึงตลาดใหม่ล่าสุดของเชียงใหม่แล้วนะครับ

สวัสดี ค่ะ บ
อย่างแรกเลยนะครับตลาดนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ตลาดนี้นะคะชื่อตลาดฉำฉาค่ะ

เพราะว่าอยู่ในร่มของต้นฉ่ำฉาทั้งสองต้น

อะไรอย่างเงี้ย ฝ้ายย้อมสีนะครับผม

บนเสื้อนั่นเอง อืมอันนี้คือ

ผม ว้าว cool อันนี้

สินค้าส่วนใหญ่ที่พ่อค้าแม่ค้าเอามาขายเนี่ย

คือเขาคิดมีไอเดียมี ความสามารถอยู่แล้วมีงาน

มันคือทางหนึ่งที่เราสามารถสนับสนุนได้

แบบว่ามาลองเดินเที่ยวเดินซื้อของดูค่ะ

ตลาดแห่งนี้เต็มไปด้วยสินค้าทำมือมากมาย
ตั้งแต่เสื้อผ้าของใช้งานฝีมือต่างๆ
เรียกว่าแต่ละร้านมีของทำมือเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหน
ถ้าใครชอบงานทำมือแนวนี้ แนะนำเลยครับ
ก็จะมาเจอพวกแบบอาหารหลักบ้างนะคะก็จะมีหมี่ยำ

นี่ค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้เสิร์ฟพร้อมใบตอง
แล้วร้านต่อไปก็จะเป็นอาหารท้องถิ่นของเมืองเชียงใหม่ก็จะเป็นไส้อัวหมูทอด
ไม่เคยกินมาก่อนเลยอันนี้แอบปลานะครับ
อืมเข้มข้นมากครับรสชาติ
ที่สำคัญที่นี่มีนี่ด้วยนะคะข้าวต้มลืมมัด
ทำไมถึงลืมมัดอะครับ ปกติแล้วเขาจะเรียกข้าวต้มมัดอย่างนี้นะคะ ใช่

กัน ใช่ ลืม แต่บังเอิญคุณป้า ลืม ก็เลยไม่ได้มัดก็เลย อ๋อ
ตั้งชื่อเลยน่ารักเชียวชื่อนะครับผม

หอมนี่มาจากควันเทียนค่ะพอคนเสร็จแล้วก็ไปอบ อบให้มันหอม
บอกได้เลยว่ากลิ่นหอมอันนี้มันไม่ได้แบบฉุนมากนะแต่เวลาเรากัดลงไปเนี่ย
มันจะเข้าจมูกเรามันจะมีกลิ่นนิดนึงนะครับผมว่า perfect มากเลย
คุณน้ำสุดท้ายแล้วอยากชวนคนไทยนะครับผมมาเที่ยวตลาดแห่งนี้เลยครับ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวตลาดฉำฉานะคะ
อยู่ที่ตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงค่ะ ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เก้าโมงถึงบ่ายสองค่ะ
ชุมชนนี้นะครับไม่ได้มีแค่ตลาดแห่งนี้ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวนี้ผมจะไปเจอทัวร์ไกด์นะครับแล้วพาไปดูชุมชนนี้กันครับ

ชุมชนที่ผมพูดถึงก็คือชุมชนโหล่งฮิมคาว ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของคนเชียงใหม่หลายรุ่น
มาตั้งร้านเป็นชุมชนการค้าน่ารักน่ารักที่เต็มไปด้วยร้านรวมต่างๆ ที่มีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร
โหล่งเป็นภาษาเหนือหมายถึง ย่านหรือชุมชน ฮิมก็คือริมนั่นเอง
ส่วนคาวเป็นชื่อสายน้ำที่อยู่ท้ายหมู่บ้านแห่งนี้ครับนำมารวมกันกลายเป็นโลงหิมคาว หรือชุมชนริมน้ำคาว
โดยมีวัดศรีมารามเป็นศูนย์รวมจิตใจ ถ้าอยากรู้จักชุมชนนี้ให้ดีขึ้น ก็ต้องมาตั้งต้นที่วัดนี้แหละครับ
ตอนนี้นะครับผมนัดกับไกด์ท้องถิ่นนะครับผมจะพาผมมาชมชุมชนนี้นะครับผมน้าต่ายสวัสดีครับ

เดี๋ยววันนี้น้าตายจะพาผมไปดูอะไรบ้างที่ชุมชนนี้ครับ

ตั้งแต่ต้นซอยก็คือวัดศรีมารามเป็นวัดที่เก่าแก่ของเราแล้วก็มีร้านหลายร้านเจ้าครับผม
วัดศรีมารามนี้จะเห็นได้ว่า
มีงานสถาปัตย์แบบล้านนาผสมมอน
เพราะแถวนี้เดิมเรียกว่าบ้านมอน

แต่ปัจจุบันก็กลายเป็นคนล้านนากันหมดแล้ว
ครับ เพราะว่ามันจะมีทุกเทศกาลเจ้าที่
เราจะต้องมากราบพระที่วัดละเจ้า เพราะว่านอกจากนั้นก็ท่านพระครู ครับผม
ท่านก็ได้มีพิพิธภัณฑ์ของท้องถิ่นของวัดศรีมาราม

ที่สมัยก่อนเนี่ยเปิดท้องว่าขวัญในส่วนของบ้านเนี่ย
เพดานเนี่ยเปิ้นเอาไว้เก็บของเนี่ยเจ้า
อันนี้เหรอครับ อันนี้คืออาเปิ้ลท้องว่า
กะโลกเจ้ากะโลกสมัยแต่ก่อนเวลาเกิดเหตุด่วนเหตุร้าย
ถ้าจะส่งสัญญาณต้องตีเอี้ยเจ้า ดังดังมากครับโอ้โหผม เข้าใจเลยว่าสมัยก่อนที่ เจ้า
เงียบนะจะไม่มีเสียงรถเสียงอะไรนะครับ ปอกปอกแค่นี้
ผมว่าน่าจะวิ่งกรูกันมาเลย นะครับ เจ้าเจ้า กะโหลกหรือเกราะ
ก็คือปล้องไม้ไผ่ที่ตัดมาเป็นท่อนเอาไว้ตีบอกสัญญาณในหมู่บ้านนั่นเองครับ
แล้วหลังคาล่ะครับผมว่าหลังคา มันจะดูแปลกๆหน่อย หลังคาจ้ะ
ผมไม่ คุ้นเคยกับตรงเนี้ย หลังคานี่เฮาฮู้ ทางเหนือเปิ้นฮ้องว่าดินขอเจ้า
จะต้องมีดินขอพวกนี้ไว้เพื่อที่จะยึดหลังคาไว้
แล้วก็จะมีดินอัดอยู่ตามไม้ด้วยนะครับ

นี่ก็เป็นลักษณะพิเศษสำหรับบ้านทางเหนือนะครับ
จากวัดศรีมารามเดินมาไม่ไกลก็ถึงร้านฝ้ายงาม
ร้านนี้ไฮไลท์คือผ้าจกแม่แจ่มครับ
มากครับเพราะรวบรวมลายพระจกของแม่แจ่มทั้งสิบหกลายมาทอในผ้าผืนเดียว
สวยขนาดไหน ลองไปชมกันเองเลยครับ ซิ่นตีนจกแม่แจ่มมีทั้งหมด สิบหก ลาย ครับ
ราณ ใน สิบหก ลายเนี่ยเข้ามาอยู่ในหนึ่งผืนนี่หมดแล้ว
อืม หมายความว่าในหนึ่งผืนเนี่ยคุณสามารถครอบครองผ้าตีนจกแม่แจ่มได้ สิบหก ลาย โอ้
และใช้เวลาทอเนี่ยสองเดือนเจ้ากว่าจะเสร็จแล้ว

น่าทึ่งใช่ไหมล่ะครับ ผ้าผืนเดียวใช้เวลาทำถึง สอง เดือน
แต่ขอบอกว่ายังมีผ้าอีกผืนที่ไม่ธรรมดา
ก็เพราะเขาเอาไว้โชว์อย่างเดียว แต่ไม่ขายครับ
อันนี้ก็เก่านะเจ้า ยาวนาน เจ้าเก่า มากอันนี้ เก่า ครับผมอันนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ
กาวเก็บนะเจ้าอันนี้ กาวเก็บ กาวเก็บ
อ๋อนี่ไม่ขาย อันนี้บอกขายนะ โชว์อย่างเดียวนะครับผม
คือผ้านี้ใหม่อยู่แล้วแต่ตรงนี้ใช่ไหมคะที่เป็นผ้าจกเนี่ย อายุประมาณเท่าไหร่ เจ้า
ดูจากสีแล้วนี่น่าจะเก่าเหมือนกัน
คิดว่าประมาณหกสิบปีเจ้า ประมาณ หกสิบ ปีนะครับผม
ผ้าจกโบราณ อายุกว่า หกสิบ ปี นี่เรียกว่าเป็นโบราณวัตถุได้เลยนะครับ
ตามถนนในชุมชนยังมีการออกร้านเล็กๆ น้อยๆ เป็นของเก่ากระจุกกระจิก
แต่ถ้าใครชอบงานของเก่าหรืองานชนเผ่าภาคเหนือ
ต้องตามผมมาที่ร้านทองดี รับรองดีแน่นอน
ตอนนี้เรามาถึงร้านทองดีแล้วใช่ไหมครับ เจ้า
อันนี้ร้านทองดีเจอเลยเจ้า
งานชนเผ่านี่คืออะไรครับ
งานชนเผ่าสิ่งที่เขาผลิตออกมาและใช้เจ้า

และเกอร์ไว้สำหรับใส่หมากพลูเวลารับแขกจ้ะ
เก่ามากจริงๆนะผมว่า ยี่สิบสามสิบ ปีได้สบายๆเลยนะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นหมวกชนเผ่าหลายๆแบบ

อันนี้หลายคนก็อาจจะคุ้นเคยเวลาดูพวกสารคดี
เวลาไปเที่ยวบนดอยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผม

อันนี้ก็โชว์ไว้ อย่างนี้คือเย้าเจ้า

ร้านสุดท้ายนี้ไม่แวะไม่ได้เลยครับ
ก็ร้านของน้าต่ายเองครับกับงานผ้าฝ้ายปักราย
ที่เต็มไปด้วยเสื้อแบบล้านนาประยุกต์
กับงานปักผ้าด้วยมือที่ละเอียดสวยงามครับ
น้าตายครับตอนนี้เรากลับมาที่ร้านน้าตายแล้วนะครับผม
ที่ร้านน้าตายเนี่ยมีอะไรแนะนำครับเล่าให้ผมฟังหน่อย
ร้านน้าตายเป็นร้านงานดีไซน์ผสม
ชิ้นไหนที่เด็ดๆช่วยผมดูหน่อย โอเค ชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้ก็เป็น เด็ดเจ้า นี่โครงสร้างเป็นรุ่นเก่าเดิม แต่น้าใจมาประยุกต์ขึ้นมา ครับ
เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมา แต่งให้มันเป็นสีสัน คนรุ่นใหม่จะใส่ได้โดดเด่นนะเจ้า เจ้า อ๋ อสวยครับ นี่เป็น
เห็นเลยนะครับว่ามันจะมาจากสไตล์ชนเผ่า เอ่อเป็นประยุกต์ระหว่างเอ่อสไตล์อดีตกับสไตล์ปัจจุบัน นะครับผม เยี่ยมเลย เจ้า เจ้า เจ้า
เจ้า ชุดนี้ขายดีนะครับ เสื้อเป็นเสื้อ เสื้อกับกางเกงกางเกง เสื้อกับกางเกง
ใส่แบบนี้ดูเหมือนกระโปรงแต่จริงแล้วเป็นกางเกง
อ่า สบาย
นี่แหละครับชุมชนโหล่งฮิมคาวที่ผมอยากแนะนำ
อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ เป็นย่านการค้าเล็กๆ ที่จะคึกคักในช่วงวันเสาร์อาทิตย์
มีทั้งตลาดฉำฉาที่รวบรวมคนรุ่นใหม่กับงานทำมือไอเดียเก๋ๆ
และร้านรวงต่างๆ ตลอดสองข้างทาง ที่เต็มไปด้วยงานฝีมือที่เรียกว่าคุณภาพจริง ๆ
มาที่นี่ที่เดียวตอบโจทย์ได้หมดสำหรับคนรักงานฝีมือ ชุมชนโหล่งฮิมคาวครับ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โห ไทยแลนด์
ช่วงหน้าอย่าไปไหนนะครับ มีเรื่องผ้าสองวัฒนธรรม ทั้งผ้าแบบล้านนา และผ้าสไตล์ญี่ปุ่น

ช่วงหน้า โอ้โห ไทยแลนด์